ล่าสุดค่ะมีภาพชื่นมื้นกันนะคะ

ชั่วโมงต่อชั่วโมงว่าจะมีใครนะมา อัปเดตอะไรกันหรือเปล่าค่ะ
ล่าสุดนั้นโพสต์ภาพหวานชื่นที่คุณพ่อคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ
ทายาทตัวน้อยน้องเป่าไปหาป้าบุ๋มค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยข้อความขอโทษแล้วก็ขอโพยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ

ก็ยอมรับเลยนะที่ใจร้อนค่ะไม่อ่านความหมายของพี่บุ๋มให้ดีซะก่อน
ก่อนจะขอบคุณที่ดารารุ่นพี่นะคะยังเอ็นดูครอบครัว
โดยเฉพาะน้องเป่าเป่าเหมือนเดิมด้วยค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าที่มาขอโทษช้านั้นก็เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากจีนค่ะ
เช่นเดียวกับคุณบุ๋มปนัดดานะคะที่ชี้แจงผ่านอินสตาแกรม
ดีใจที่น้องมาเยี่ยมที่ยิมค่ะ
แล้วก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกันขอโทษซึ่งกันและกัน

แล้วเดินหน้าสร้างผลงานให้แฟนนั้นได้ติดตามกันต่อไปค่ะ

ก็ยอมรับว่าที่คอมเมนต์ไปเนี่ยคุณบี้ก็ใจร้อน
อ่านข้อความแล้วก็เจตนาให้มันดีซะก่อนค่ะ
โอเคไหมจบเรื่องดราม่าเรื่องนี้นะคะคุณ
แต่สังเกตนิดนึงนะว่าเขามีการลงรูปเป็นทีมเลยนะอ่า

ก็เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันของแฟนนั่นเองค่ะ

ก็ร่วงลงไปกราวอยู่เหมือนกันนะคะ

รู้สึกดีนะที่แบบคนในวงการบันเทิงเนี่ย
มีปัญหาแล้วเคลียร์กันดีกว่าสาดกันไปสาดกันมา
คู่นี้ก็ถือว่าโอเคนะทำถูกแล้วล่ะที่มาเคลียร์กันนะจ๊ะ